ฉลองกันคึกคักสนุกสนานโดยเฉพาะที่นี่แหละค่ะ
เกาะฮ่องกงค่ะผู้คนก็ต่างไปร่วมขอพร
เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงของปีใหม่นี้นะคะ
รวมไปถึงไปร่วมชมขบวนพาเรทนานาชาติ
ที่เป็นสุดยอดการแสดงแล้วก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของการฉลองตรุษจีน
อย่างเต็มรูปแบบบนเกาะฮ่องกงกันด้วย
ไปติดตามบรรยากาศพิเศษนี้กันค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศความคึกคักของชาวฮ่องกง
ที่กำลังตั้งอกตั้งใจโยนผลส้มจำลอง
ผูกติดกับกระดาษขอพรสีแดง
ให้ลอยขึ้นไปเกี่ยวบนกิ่งก้านของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งถือเป็นประเพณีการขอพรตามแบบฉบับของชาวฮ่องกง
ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างช้านาน
และนับเป็นวิธีการเริ่มต้นศักราชใหม่อย่างเป็นสิริมงคล
ที่ได้รับความนิยมในหมู่ชาวฮ่องกงทุกเพศทุกวัย
วิธีการขอพรต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
เริ่มจากการเขียนคำอธิษฐานลงบนกระดาษสีแดง
นำคำอธิษฐานไปโยนให้เกี่ยวเข้ากับกิ่งก้านของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ถ้ายังไม่ได้ในครั้งแรกก็ลองจนกว่าที่คำอธิษฐานจะขึ้นไปเกี่ยวบนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
เมื่อคำอธิษฐานขึ้นไปเกี่ยวบนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีขอพรเอาฤกษ์เอาชัยรับปีใหม่จีน
ด้วยการรับประทานเมนูมงคลผูนชอย
เพราะชาวฮ่องกงได้ผูกความเชื่อในเรื่องความเป็นสิริมงคลของชีวิต
ผ่านกิจวัตรประจำวันทั่วไป
อย่างการรับประทานเมนูผุ่นชอย
ซึ่งเป็นอาหารเจที่ประกอบไปด้วยวัตถุดิบนานาชนิด
ที่เมื่อออกเสียงตามภาษาจีนกวางตุ้ง
จะไปพ้องเสียงกับคำที่มีความหมายมงคล

มีชีวิตที่มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยโชคดี
ตลอดจนมีลูกหลานสืบไปอีกห้ารุ่น

คือการร่วมชมขบวนพาเรทนานาชาติสุดอลังการ
ที่เต็มไปด้วยการแสดงตื่นตาตื่นใจ
ทั้งจากชาวฮ่องกงและชาวต่างชาติรวม สามสิบสี่ กลุ่ม
ที่ต่างตบเท้าเข้าร่วมสร้างสีสัน
และเป็นส่วนหนึ่งของขบวนพาเรท
ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่ง
ทั้งยังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลก
และเป็นช่วงสมวงดีที่พันธ์อ่าน
โดยการจัดงานฉลองตุดจีนในปีนี้

ยังได้แต่งตั้งทูตการท่องเที่ยวฮ่องกงคนแรกของเอเชีย
ที่จะเข้ามารับบทบาทในการประชาสัมพันธ์เสน่ห์ของเกาะฮ่องกง
ในแบบที่นักท่องเที่ยวยังไม่เคยสัมผัสมาก่อน

กรรมที่ทั้งสนุกสนานและถือเป็นการสร้างความ

ให้แก่ผู้ร่วมงานที่จะได้กลับบ้านไปพร้อมกับความ
ประทับใจและความมั่นใจจากการร่วมรับพรปีใหม่ในแบบชาวฮ่องกง
ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน